ครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติค่ะต้องยกให้เป็นคนแต่งเพลงครูเพลงนะคะ
คู่บุญคู่ใจพี่ไมค์พี่รมพรเลยค่ะแล้วหลายโมเมนต์นะคะ
เราก็จะเห็นครูสลาเนี่ยเขาคือร่วมยินดีกับพี่ไมค์ตลอดค่ะ
ล่าสุดนะคะอย่างที่บอกไปบันเทิงไทยรัฐเนี่ยคือได้ไปเจอครูสลาในงานแต่งลูกสาวพี่ไมค์ค่ะ
และด้วยความคิดถึงครูสลาได้จดปากกาเขียนเพลงใหม่ค่ะ ที่ตั้งใจมอบให้พี่ไมค์พี่รมพรค่ะ โดยใช้ชื่อว่าฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหลา
เป็นเพลงเพราะมีเนื้อหากินใจเหลือเกินนะคะครูสลาเปิดใจกับเรานะคะ ถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้นะคะ คือแต่งมาจากชีวิตของพี่ไม้เนี่ยแหละค่ะ
ชีวิตของคนลูกทุ่งคนหนึ่งที่กัดฟันสู้ปัญหาสารพัดต้องพิสูจน์ตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่ากว่าจะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายจนกลายมาเป็นนักร้องลูกทุ่งขวัญใจคนทั้งประเทศอย่าง ทุกวันนี้ค่ะ ใช่ รักมาก

วิตที่ที่เป็นแบบนี้สู้มาด้วยกัน
หัวใจเจ้าเด้ออีหล่านะคะ อย่างในมิวสิกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของคู่รักสู้ชีวิต ขายส้มตำเนี่ยแหละค่ะมาจากต่างจังหวัดนะคะ ล้มลุกคลุกคลานกว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยเขาต้อง
ฝ่าฟันอะไรเยอะมาก แล้วในท้ายที่สุดนะคะ ที่เขาได้ดีแล้วเนาะเขาไม่เคยทิ้งคู่ชีวิตเขาเลยนะคะ ที่สำคัญเขากลับมาบอกด้วยนะคะ
เอ็ม วี เลยอะบอกว่าฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหลาขอบคุณมากๆที่อยู่ข้างๆมาตลอดอุ้ยมันซึ้งใจ
กำลังใจกับคนสู้ชีวิตในแบบหลากหลายอาชีพจริง

เคียงข้าง มีเจ้าอยู่เคียงข้างคอย มันก็สบายหลายเด้อ ลาเด้อ แล้วเราก็เต้นนำกันเต้นนำกัน